เรามาดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากคนในครอบครัวก็คือสามีภรรยากันนะฮะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยพาไปดูเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอตั้งท้องอยู่
จับได้ว่าสามีเธอไปมีผู้หญิงคนใหม่
ไปถามสามีว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมนอกอกนอกใจกันแบบนี้
แต่สิ่งที่เธอได้กลับมาคือถูกสามีคนนี้ทำร้ายร่างกาย
ตบทั้งกระชากผมแล้วที่สำคัญกระโดดถีบท้อง
แล้วท้องนั่นน่ะลูกของเขาเองนะ

ผู้หญิงตะโกนว่าพ่อแม่ยังไม่ทำกับกูขนาดนี้ ค่ะ
ที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นไหมรบพอยืนอยู่แต่ไม่ช่วยห้ามอะไรเลย
ยืนดูเฉยครับจริงคลิปมันเยอะมันยาว
แต่ก็ไม่อยากจะให้เห็นภาพอะไรแบบนี้นานเท่าไหร่นะฮะ
มันเกิดขึ้นที่ลานจอดรถของอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งที่มรยอง
ผู้หญิงเสื้อดำเนี่ยถูกผู้ชายทำร้าย
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์เอง
เพราะว่ามีคนถ่ายเอาไว้ได้แล้วบอกว่าเรื่องราว
ผู้ชายคือสามีนอกใจเธอไปคบกับผู้หญิงอีกคน
เธอท้องอยู่เนี่ยเธอก็พยายามตามไปเค้นถามเอาความจริงจากสามี
ถามถึงผู้หญิงคนไหนว่าอยู่ที่ไหนนะสามีก็ไม่บอก
แล้วก็ตบตีทำร้ายเธอทั้งจิกผมทั้งกระทืบท้องนะฮะ
ขณะที่เกิดเหตุรอปภก็มาครับมาสังเกตการณ์นะครับ
แต่ไม่ห้ามไม่ช่วยด้วยนะฮะทางผู้เสียหายเองบอกว่า
เธอเนี่ยถูกทำร้ายแบบนี้ครั้งแรกแต่ถูกสามีทำร้ายร่างกายมาแล้วเนี่ย
สองครั้งแต่ครั้งแรกไม่ได้หนักขนาดนี้
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มันหนักมากขนาดนี้นะฮะที่สำคัญเธอท้องอยู่
ทนตลอดถามว่าทนเพื่ออะไรทนเพื่อลูกอยากให้ลูกมีพ่อนะ
แล้วก็มีการนำภาพอันตราซาวน์มาเห็นเด็กในคัน
ตอนนี้ยังปลอดภัยดีล่าสุดไปตรวจสอบแล้วนะครับ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะฮะไปพบกับผู้หญิงคนที่อยู่ในคลิป
อยู่ที่อำเภอปลวกแดงที่มรยองก็บอกว่าร่างกายเนี่ยมันบอบช้ำ
เพราะสามีทำร้ายค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืนของวันที่เจ็ดมิถุนายน
ขออนุญาตไม่อยากให้เห็นภาพใบหน้านะดูขาเธอดิบอบช้ำมากเลย
เธอเริ่มระแคะระคายมาว่าสามีแอบนอกใจมีผู้หญิงใหม่
เอามือลูบท้องบอกลูกโดนบันดาลให้แม่ไปเจอพ่อทีเถอะ
ว่าอยู่ที่นี่กับใครขอให้มาดนจิตดนใจบอกทีเถอะนะฮะ
ว่าพ่อไปอยู่ที่ไหนจะได้เลิกกันสักทีตัดขาดสักที
ถ้าเกิดตามไปเจอสุดท้ายตามเจอจริงฮะไปฟังเสียงเธอเล่านะครับ
หนูก็คิดอยู่ตอนนั้นคิดว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนมีใครมีใครที่จะเล่นกับมันวะหนูก็คิดอยู่
หนูก็เลยพูดลอยไปกับลูกอะพี่วันนั้นน่ะร้องไห้ด้วยเนาะ